สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาแล้วค่ะ
มาตามนัดเช่นเคยนะคะสำหรับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยมาพร้อมกับเลขเด็ดเลขโดน
อย่างที่หลายคนต้องการและรอคอยนะคะหลายคนเนี่ยมีโซเชียลของพี่มนต์สิทธิ์อยู่แล้ว
แล้วหลายคนก็เข้าไปตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เพิ่งวันที่ยี่สิบสี่นี่มาไว
ไวค่ะเพราะว่านับตัวเลขก็อีกประมาณหกเจ็ดวันแหมเดี๋ยวเขาก็ประกาศผลรางวัลแล้วนะคะ
พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขามาพร้อมกับประโยคน่ารักว่าอยู่กับพี่รับรองไม่ขาดแคลน
ว่าแล้วก็ปล่อยตัวเลขมาเบาค่ะมีทั้งสามตัวสองตัว
แฟนคลับบางคนมาบอกว่าซื้อตามไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะ
หลายเลขเหลือเกินบางคนถามเลยว่าพี่มนต์สิทธิ์ชอบเลขไหนเป็นพิเศษ
เจ้าตัวก็ตอบนะคะมีสองตัวนะคะย้ำเลยนะคะ
เราจะไม่ขาดแคลนแน่นอนถ้าคุณผู้ชมเสี่ยงดวงกันแบบพอหอมปาก
หอมคออย่าให้ตัวเองต้องเดือดร้อนและใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชคเสมอนะคะค่ะ
คือไม่มีใครห้ามหรอกถ้าเกิดว่าคุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้าง
หนุนรัฐบาลบ้างแต่ก็เอาพอหอมปากหอมคอไม่ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะคะ
และเลขก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่ เพราะอย่างที่บอกว่าทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่พี่มนต์สิทธิ์ไม่ขาดแคลนนะ ไม่ขาดแคลนแน่นอนนะถืออยู่